คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของชนแล้วหนี
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียล
กับคลิปนี้รถกระบะคันหนึ่ง
ขับไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์สองพ่อลูก
ทำให้รถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนน

แล้วก็ทำให้พ่อลูกนั้นบาดเจ็บด้วย
แต่คนขับรถกระบะขับรถหนีไปเลยไม่สนใจใยดีนะครับ
มีคลิปเป็นหลักฐานอยู่นะครับ
แต่ว่า ตัวเล็กนิดเดียว
คนที่เขามาช่วยเขาก็พยายามอุ้มไป
ให้ไปอยู่ข้างทางในที่ปลอดภัยทันทีเลยนะคะ
แล้วคุณเห็นไหมฮะภาพมันชัดเจนจริงนะฮะ
ว่ารถกระบะคันสีดำนั้นคือ
รู้เส้นทางหรือไม่รู้เส้นทางก็ไม่รู้นะ
เพราะว่ามีกลวยกั้นจราจรอยู่
เป็นช่วงการจัดการจราจรพิเศษ
ไฟกากบาทสีแดงข้างบนก็เห็นอยู่
แต่รถกระบะคันนี้ขับออกนอกเลน
แล้วก็จะรีบหลบกรวยให้ได้

ของกระจกมองข้างจุดหนึ่งนะครับ
ที่ไม่ทันเห็นรถจักรยานยนต์
หรือว่าเห็นแล้วแต่พยายามจะรีบเบียด

คนขับรถคันที่มีกล้องหน้ารถ

เพื่อให้รถกระบะคันนั้นมันรู้
ว่าขณะนี้ชนรถจักรยานยนต์
และรถจักรยานยนต์มีพ่อกับมีลูกเล็กนิดเดียว
ปรากฏว่าสองพ่อลูกบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่เรื่องนี้คนที่เอามาแชร์กันบอกว่าช่วยกันแชร์หน่อย
ตามหาคนขับรถกระบะสีดำหน่อย
และตอนนี้นะครับก็ได้เข้าแจ้งความต่อ
พนักงานสอบสวนที่สนประชาชื่น